ไปท่องเที่ยวแบบโลคาร์บอนที่ชุมชนตะเคียนเตี้ยจังหวัดชนบุรีครับ
บอกเลยว่าสนุกมากติดตามกับคุณดาวสุพัสรากันไล่เลย
ในช่วงตลอดเที่ยวไทยสไตล์ยั่งยืน
ไม่ไหวแล้วหิวข้าวจะแย่อยู่แล้ว
เร็วไม่เท่าใจเลยจักรยานจ้า

สวัสดีจ้าอนุดาวมาจากไหนแล้วเนี่ย
พูดมาจากกรุงเทพหนูป้อแป๊ะหิวข้าวมากเลยจ้า

แต่วันนี้มีกะลาให้หนูดาวกินนะ
ฟันฟางหนูไม่ค่อยดีจะกินกันละแท้ๆเลยเหรอ?
กะลาวัยรุ่นเหมือนหนูดาวนั่นแหละ

ดาวคนดีคนเดิมมาแล้วจ้า
แน่นอนว่าพาคุณผู้ชมมาเที่ยวแบบโลคาร์บอนค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ชุมชนบ้านตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ที่นี่เขามีวัตถุดิบที่มันสดมันหวานมันอร่อย
ดาวเอ้ยมาเลยเร็วหิวไม่ใช่แล้วลูก

บอกว่ากินกะลาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้ว

ไอ้กะลากะลาเนี่ยแล้วบอกเป็นอาหารนี่อะไรอะคะ
แกงไก่กะลาเผ็ดเค็มแล้วก็หอมสมุนไพร

อุ๊ยงั้นต้องตำให้ดังกว่านี้แล้วล่ะแม่
ที่เต็มที่เดี๋ยวกินวันนี้ไม่ได้กินพรุ่งนี้
เป็นเครื่องแกงที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
เดี๋ยวเรามาเตรียมกะลาอ่อนๆจากลูกมะพร้าว
อุ้ยผ่าแบบนี้ได้เลย

เดี๋ยวลองชิมให้ดูกะลาอ่อน

เฮ้ยไม่ใช่คนร้อนเอาร่อนกระทะ

อืมเข้มข้น

ว่าฝีมือคนสวยจะอร่อยไหม
น้ำพริกกุ้งสดต้องหอมต้องมันต้องนัว
ถ้าจะกินเลี่ยมขนาดนี้ป้าแป๊ดเชื่อแล้ว

กินข้าวอิ่มแล้วแล้วเดี๋ยวน้องดาวจะไปไหนต่อ
อิ่มขนาดเนี้ยเดี๋ยวหนูจะไปปั่นจักรยานย่อยหน่อย

ปั่นดีๆ อย่าให้ล้อหลังแซงล้อหน้านะจ๊

โอเค

ไม่ใช่ครับอันนี้คือมะละกอ
ที่ตะเคียนเตี้ยเราไม่มีการใช้หลอดพลาสติก
โอ้ยดีเลยโลคาร์บอน
กาแฟมะพร้าวชาวตะเกียนเตี้ย signature ของเรา

มันหอมอบอวนอยู่ในปากเลย
ไอเดียแบบเนี้ยมาจากไหนคะกาแฟมะพร้าว?
ไปเที่ยวเกาะหมากเขาจัดเป็น low carbon
เขาก็เลยบอกว่าเอานมเอาครีมหรือว่าจะเอากะทิ

ก็เลยเอากะทิมาใส่กับกาแฟ
ขนมเนี่ยมะพร้าวก็มาจากในชุมชน
กาแฟมะพร้าวก็มาจากในชุมชน

สำหรับชาวตะเคียนเตี้ยเราอยู่กันอย่าง low carbon จริงๆครับ
คุณผู้ชมวันนี้จัดเต็มจริงค่ะ
สำหรับการท่องเที่ยววิถีมะพร้าวชาวตะเคียนเตี้ยจังหวัดชนบุรี
ที่ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบโลคาร์บอน
ทั้งการเดินทางในชุมชนที่ต้องปั่นจักรยานอาหารและเครื่องดื่ม
ก็ใช้วัตถุดิบจากในชุมชน
ลดการนำเข้าให้น้อยที่สุด
ถือว่าเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม
เราและสิ่งแวดล้อมจะได้พึ่งพาพึ่งพิงกันไปนานๆนะคะ

เดี๋ยวนี้ก็มีอะไรที่ให้เราได้ทานกันมากมาย
และที่สำคัญเป็นการเที่ยวแบบลดคาร์บอนด้วย